ตรงนี้ยังเงาเงาๆอยู่ครับ กล้องว่า
เพราะหนูจะเสียบปลั๊กไว้ตรงนี้ มันมันต้องจับปลั๊กตรงนี้แน่นอน ครับเอาขวดโซดา
เลยเนี่ย เจอบัตรประชาชนหน่อย ไม่เห็นแล้วมาถ่ายรูปกัน ผู้กอง ผู้กอง ก็สองล้านใช่ไหม ไฟออกมาหลายนะเมื่อกี้เนี่ยว่าคนโทษอะ
เปิดร้านตอนสิบโมงก็ตอนแรกแฟนก็จับของปกติค่ะ
ไม่รู้ว่าของหายแต่ว่าเห็นเครื่องปรุงมันกระจาย
พื้นก็คิดว่าน่าจะเป็นหนูหรือแมวเข้ามาในร้าน
ทีนี้ก็เลยจัดของไปก็เลยมาเปิดตู้แช่เปิดตู้เย็น

มีคอหมูย่างสามกิโล เสือร้องไห้สามกิโลค่ะ แล้วก็
พวงนมหมูสามกิโลแล้วก็เบียร์ลีโอสี่ขวด
จากนี้มันเอาอะไรไปบ้าง
มาตักเอาน้ำแข็งในในในถุงครึ่งกระสอบ

ประมาณสองพันกว่าแผ่น อ่า
เราปิดร้านตั้งแต่กี่โมง

ครั้งที่สองแล้วค่ะ อ่า

ได้เบียร์ไปสองลังอะค่ะ

ได้พัดลมสองตัว
แล้วต่อไปเราเราคิดว่าเราจะแก้ไขแล้ว

เห็นว่ากล้องร้านเรามีกล้องวงจรปิด

เป็นกล้องวงจรปิดแบบที่ แล้วหมุนดูได้ แบบเสียบ ใช่ค่ะ